ยามเช้าๆแบบนี้นะครับ วันจันทร์มันเดเฮฮาข่าวสาร
เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้วันแรก
ผมก็เลยจะหาเครื่องมือออกกำลังกาย
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับบอกว่าวิศวกรป สี่ครับคุณผู้ชม
เขาเรียกวิศวกรป สี่ เพราะว่าแกแค่ป สี่
แต่ผลิตเครื่องออกกำลังกายนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะจริงๆนะครับ นี่ครับ ค่ะ
นี่ครับคุณลุงบอกว่าเป็นลุงประพานะครับ แหมผมก็นึกว่าเด็กป.
สี่ หมายถึงคุณลุง เขาจบป .ใช่ ป .สี่ ใช่อายุหกสิบ สี่
แปด ปี อันนี้คืออุปกรณ์ออกกำลังกายของชายหรือหญิง
หรือว่าคนชราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือว่าสูงอายุนี่แหละครับ โอ้
เดี๋ยวนะพี่ทิเป้แล้วเดี๋ยวจะออกกำลังยังไง

เพราะเราก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา
เจ้ารูปร่างเครื่องออกกำลังกายแบบนี้ตามฟิตเนสทั่วไปใช่ไหม ใช่

เหมือนแอดโดมิเนเซอร์นะฮะมาก็ เออซาร่าจอร์จนะฮะ ซาร่าจอช
ที่อู่น้ำเงินนะครับในตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เป็นของลุงประพาผ่องบำรุงวงวัยหกสิบแปดปี
ก็ได้นำเครื่องออกกำลังกายฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้สูงอายุครับ

ผลงานชิ้นล่าสุดมาสาธิตให้ได้ชมกันเลยทีเดียว

ลุงบอกว่าเครื่องออกกำลังกายนี้นะครับ
เหมาะสำหรับประดิษฐ์ให้กับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
ได้นั่งหรือยืนออกกำลังกายในที่บ้านนะครับ
มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร
มีล้อเลื่อนสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก
ได้ทั้งคือออกกำลังกายได้ทั้งขาทั้งแขน
โดยส่วนขาจะเป็นถาดรองฝ่าเท้า

ใช่ รองฝ่าเท้าแล้วก็ที่ออกมารองรับเท้าทั้งสอง อ่า
ขยับไปมาด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า

นี่ครับเห็นไหมฮะเห็นไหม สามารถก้าว ค่ะ

ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะบังคับไงนะครับมีระบบเกียร์ควบคุมความเร็วปรับได้
สามระดับทั้งช้าปานกลางทั้งเร็ว มีแผงวงจรตั้งเวลาได้ตามต้องการอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับส่วนการออกกำลังกายแขนเป็นแป้นเหวี่ยงมีมือจับทั้งสองข้าง
หมุนด้วยแรงแขนทั้งตัวเองเห็นไหมฮะ ใช่ เห็นเขาหมุนอยู่เมื่อกี้
เป็นการออกกำลังกายแขนแล้วก็ข้อมือนะ
ใช่พอหมุนปั๊บแล้วก็จะมีแรงช่วยส่งจากสายพานต่อกับมอเตอร์ด้วยนะครับ
และหากไม่อยากยืนออกกำลังกายก็สามารถพับลงมานั่งหมุนได้เช่นกันและทำคือเก็บได้ง่ายนะครับ
ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับแม่คุณลุงสุดยอดจริงๆ

ป สี่ เขาเรียกว่าลุงวิศวกรตอนนี้นะครับลุงประภานประดิษฐ์คนนี้เรียนจบ แค่ป สี่
คิดประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆ มากมายหลายชิ้น ทั้งเครื่องตัดหญ้าอเนกประสงค์ เครื่องช่วยจับสุนัขฉีดวัคซีน
โอ๊ย ชอบจัง เท่ไหมฮะ
ใช่ เครื่องช่วยทำงานคอมพิวเตอร์สำหรับผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะ โอ้
ลุงประพาเรียนรู้วิชาการจากการเป็นเด็กอู่ซ่อมรถช่างกึ่งโรงงาน
มาเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ในบ้านคือชื่อว่าอู่น้ำเงินนี่แหละครับ
พี่ทิเป้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยสนใจอยากซื้อไปให้ผู้สูงอายุคุณตาคุณยายที่บ้านเนี่ย
จะติดต่อนี่ นี่นี่เบอร์มาแล้ว
นี่ครับเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม หก สอง สอง เจ็ด เก้า แปด ห้า นะครับ อยู่ ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ค่ะ
ไปหาลุงประพาได้เลยนะครับ

จับสุนัขฉีดวัคซีนต้องพูดให้จบ คือเวลาสุนัขเวลาเขาจับเขา